สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เรายังต้องอยู่กับเรื่องของหมอยอน หมอยอน
หมอยอนจิระนคร เป็นอะไรนะ ค่ะ
ตำแหน่งสาธารณสุขนิเทศ ใหญ่เหมือนกันนะ นะ ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าที่ข่าวโซเชียลหรือใครทั่วไปเนี่ย
คือผมอยากจะเริ่มพูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คุณมิ้นว่าเป็นหมอเป็นนายแพทย์เนี่ยสังคมไทยให้เกียรติไหม?
ให้เกียรติมากนะคะ ให้เกียรติ นะ
ว่าให้เกียรติมากนะสำหรับหมอนะ
คือเขาถือว่าเป็นผู้ให้ชีวิตด้วยซ้ำ
คือสังคมไทยเนี่ยมองหมอเหมือนกับครูบาอาจารย์
เหมือนหมอเนี่ยต้องมีจริยธรรมที่สูงกว่าคนธรรมดาคุณว่าไหม
ใช่คือเขาก็พูดกันอยู่นะว่าคนเป็นหมอคนจะเป็นหมอได้ในจิตใจ
คือต้อง คือต้องใจบุญมากต้องเสียสละ ต้องใช่ ต้องเสียสละต้องทุ่มเท
ต้องรักษาผู้ป่วย
ทีนี้เวลาที่หมอหรือนายแพทย์ทำผิดเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้นะ
ผมว่าสังคมนี่เบิ้ลนะคือหมายความว่าประนามเพิ่มขึ้น
กรณีของหมอยอนเนี่ยคือเรื่องของเรื่อง
ก็คือ ขับรถชนไปที่รั้วนะ ผมก็ไปตรวจสถานที่นะ บริเวณนั้น
ค่ะ เมื่อวานนี้ ตำรวจท่านพลตำรวจเอก
วีรชัยทรงเมตตาก็ไปตรวจนะฮะและก็บอกว่ามันไม่มืด
ท่านผู้ชมเพื่อให้เข้าใจนะผมจะอธิบายให้ฟังว่า
บริเวณที่มันเป็นพื้นที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ย
พื้นที่ที่เกิดเหตุนะเมื่อวานที่ผมไปมาเนี่ย
ตัวนี้เป็นป้อมยามสถานที่ราชการเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ถนนเข้ามานะฮะอันนี้ก็คือมาจากตีวานนท์
มาจากสถาบันบำราชนราดูลตรงเข้ามา
ตรงนี้ก็คือบริเวณรั้วล่ะครับตรงนี้คือบริเวณรั้ว
รถจอดอ่ารถก็จะขับมานะอย่างนี้เพื่อเข้ามาในบริเวณ
ตรงนี้คือบริเวณกระทรวงนะฮะกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาในบริเวณนี้คือบริเวณ
ทีนี้เวลาที่สองทุ่มเนี่ยสถานที่ราชการก็จะปิด
ปิดนะฮะคุณหมอยอนเนี่ย
อยู่ในกระทรวงไหมทำงานในกระทรวงด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำงานในกระทรวง
ก็ต้องรู้เป็นอันที่คุ้นเคยดีว่าเวลาสองทุ่มเนี่ยไอ้รั้วนี่มันปิด
เวลาที่ขับมาเนี่ยของท่านเนี่ยสองทุ่ม
เศษตามข่าวว่าสองทุ่มสองนาทีตรงบริเวณป้อม
ที่จะมาให้เห็นว่าขณะขับพุ่งชนเนี่ยคือยามคนนี้
คือรอปภสมชายกำลังปิดประตู สองทุ่มแล้วปิดประตู ค่ะ
พอปิดปุ๊บกำลังใส่กุญแจรถนี่
คือตรงนี้มีเสาปูนอยู่กระแทกจนเสาล้าว
ร้าวเลยแปลว่า แรง มากนะคุณชูวิทย์ ร้าว ฮะ ใช่เสาปูนตรงนี้ร้าวเลย
นะฮะก็ประตูก็กระแทกเปิดถูกล่างนะฮะ
ก็ปรากฏว่ารถเนี่ยพุ่งมารถก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ในขณะนั้น
ร่างของรอปภเนี่ยอยู่ข้างล่างรถ นอนอยู่หน้ารถใช่ค่ะ
นะครับอยู่ล่างรถทีนี้หยุด
อ๋อวันหยุดนะอะไรไอ้ไอ้
แอร์แบ็ค แอร์แบ็คทำงานนะฮะ ทำงาน
แบ็คทำงานขึ้นมา รอปภอยู่ใต้ท้องรถ
ใช่ นะหยุดอยู่ยี่สิบห้า
วินาที รถเนี่ยหยุดอยู่นะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า วินาที
วิตรงนี้แหละครับที่สำคัญไอ้ยี่สิบห้าวิ
เนี่ยหยุดแล้วก็ไปต่อลากรถลากร่างของ
รอปภเนี่ยมาอีกประมาณยี่สิบสามสิบเมตรจนกระทั่ง
อ่า มีคนตะโกนบอกตำรวจก็เลย มีคนตะโกนบอก
ตั้งข้อหาคือต่างกรรมต่างวาระตรงที่ชน
เนี่ยกรณีที่ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
สาหัสใช่ค่ะ แล้วขับ ใช่ค่ะ ข้อที่สองเมา และยังขับขี่
อ่าทีนี้พอมาวาระนี้วาระที่หยุดยี่สิบห้าวิเนี่ย
ตำรวจเขาตั้งข้อหาเพิ่มเข้าไปอีกเมื่อวานนี้ พยายามฆ่า
พยายามฆ่านะฮะข้อหาคือพยายามฆ่า
หนักเลยนะอันนี้ พยายามฆ่านะ สองอะไร
ก็คือพยายามฆ่าและโดยไตรตรองด้วย
โดยไตรตรองด้วย นะวักวักสี่ วักสี่
โดยไตรตรองท่านผู้ชมครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมผมนำเรื่องนี้มาพูด
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือถ้าเมาแล้วเนี่ยรับเสีย
มันก็บอกว่าไม่มีเจตนาในกฎหมายบอกว่าเมาเนี่ย
ก็คือการเป็นขับรถโดยประมาท ถึงขนาดดีกาเนี่ย
มีระบุไว้นะท่านผู้ชมครับผมเอามาอ่านให้ให้
ให้ฟังนะฮะคือพูดง่ายว่าหลักการเนี่ยการฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนหมายความว่าก่อนทำการฆ่าผู้กระทำผิด
ได้ไตร่ตรอง ทบทวน ตกลงใจกระทำความผิด คิดแล้วเออ
ก็พูดง่ายว่าไตรตรอง ต้องคิด ถูกไหม คิดแล้ว
เขาบอกว่าไม่ใช่ผมบอกนะสารดีการท่านบอกว่า
ไม่ใช่กระทำไปโดยปัจจุบันทันด่วนเพราะเมาสุรา
หรือบันดาลโทษะ แปลว่ามีสติดี
ถ้าไตรตรองมันต้องมีสติถ้ามีสติก็ต้องไม่กินเหล้า
มันเป็นเหตุผลกันนะฮะถ้ากินเหล้า
ก็ไม่มีสติถ้ากินเหล้าก็เป็นประมาท
ถ้าไม่กินเหล้าเป็นเจตนาฆ่าคน
ไอ้ตัวนี้ถ้าหมอยอมรับบอกว่าเอาผมกินเหล้าไป
ผมกินเหล้าไปตรวจแอลกอฮอลเกินนะฮะก็จะตั้งก่อหาว่า
เมาสุราขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
สาหัสสาหัสนะฮะแต่หมอยอนบอกไม่กินเหล้า
ไม่ให้ตรวจแอลกอฮอล์ ก็ ไม่ให้ตรวจก็พิสูจน์แล้วอะ
ถ้าคุณไม่กินคุณมิ้นถ้าเขาตรวจคุณ
คุณจะกลัวไหม คุณต้องรีบให้ตรวจ เลย นั่นน่ะสิ ก็ เอาเลย
ไหมครับเพราะว่าจะได้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าผมไม่ได้กินเหล้า
อย่างนี้กินแน่นอนเพราะว่าไม่ได้บอกผมบอกนะ
กฎหมายให้สันนิษฐานว่าผู้ที่ไม่ตรวจคือผู้ที่กินเหล้า
คือให้สันนิษฐานกล่าวหาไว้ สันนิษฐานได้เลยครับสันนิษฐานว่า
หมอยอนเนี่ยกินเหล้ามาเพราะไม่ให้ตรวจคือกฎหมายระบุไว้อย่างนั้น
ทีนี้ถ้าเรื่องกระบวนการไปสู่ศาลท่านผู้ชมครับ
สารจะว่าไงก็เป็นภาระหน้าที่ของหมอยอนที่จะต้องพิสูจน์
พิสูจน์ว่าอะไรครับพิสูจน์ว่าตัวเอง ไม่ได้กินเหล้า ไม่ได้กิน
เพราะกฎหมายจะเอาผิดหมอยอนว่า
ไม่ให้ตรวจแสดงว่ากินเหล้า
สันนิษฐานไว้ก่อนกฎหมายบอกอย่างนั้นเลยถ้าไม่ให้ตรวจก็คือสันนิษฐานไว้ก่อน
ท่านผู้ชมเวลาผ่านด่านนะท่านผู้ชมก็บอกว่า
ยาไม่ได้กินไม่ต้องมาตรวจ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยกฎหมายสันนิษฐานว่ากินเหล้ากินแน่
ทีนี้พอขึ้นศาล กินเหล้าแต่ไม่ตรวจไม่ให้ตรวจ นะ เออ
จึงเป็นภาระหน้าที่ที่จะไปพิสูจน์
พิสูจน์ว่าก่อนที่จะขับรถมาตรงนี้ไปไหนมา
หมอยอนไปไหนครับ ตอนนี้เห็นบอกว่ายังยังไม่ระบุชัดเจน
ไปไหนมา ไปไหน มาจากไหนถูกไหมครับที่ขับรถมาเนี่ย ที่ขับรถนี่มาจากไหน
สมมุติแล้วกันบอกมาจากงานเลี้ยง
ผมเพิ่งมาจากบ้านแม่ครับไปหาแม่มา
เป็นภาระที่พิสูจน์หมอยนต้องพิสูจน์ที่ศาล
เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ยอมที่จะตรวจแอลกอฮอล์
เมื่อไม่ตรวจแอลกอฮอลก็เป็นภาระหน้าที่ที่จะพิสูจน์ต่อสารว่า
ตัวเองก่อนมาตรงนี้ตัวเองไม่ได้กินเหล้า

ใครก็เอามาคนในบ้านหรือเอาคนนั้นคนนี้ที่เห็นพูดคุยระหว่างนั้นไม่ได้กินเหล้าเลย

ก็เป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์
สมมุติว่าผมเป็นหอยอนผมก็ต้องพิสูจน์ว่าผมไม่ได้กินเหล้านะ
อายการเขาตั้งข้อหาแน่นอนว่าเมาสุรา
คุณก็กินนะฮะสารก็จะต้องลงเพราะว่าคุณไม่ยอมให้ตรวจ
เพราะถ้าคุณไม่กินคุณก็ให้ตรวจสิ

เพราะฉะนั้นก็เป็นภาระไงที่หมอจรต้องไปพิสูจน์
ทีนี้ถ้าเกิดไปงานเลี้ยงไปร้านอาหาร

แต่อันนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางอายการต้องไปพิสูจน์เลย
กลับกันเป็นหมอนอนที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้กินเหล้า
เพราะตัวเองไม่ได้ตรวจไม่ให้ตรวจ

ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยขับรถผ่านนะ

ไม่มาตรวจได้ยังไงไม่เมา
คือมีลูกเล่นมีช่องทางของกฎหมาย
คิดว่าตัวเองเนี่ยพูดอย่างนี้ไม่ตรวจไม่เป็นไร

อะไร ห้าสิบ มิลลิกรัมนะฮะ มิลลิกรัม
มิลลิกรัมนะ เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ที่กฎหมายกำหนดว่าเมาใช่ค่ะ
ถ้าสี่สิบเก้าเมาไหม อ่านั่น ไม่

เมื่อคุณไม่ให้ตรวจตำรวจเขาจะตั้งข้อหาว่าเมา
กฎหมายสันนิษฐานได้ว่าเมา
ดังนั้นหนึ่งโดนแล้วล่ะ

มีการข้อที่
สี่คือพยายามฆ่าคนใดไตรตรอง
อันนี้เป็นกฎทางกฎจราจรคือการพักใช้ใบอนุญาต

เขาบอกเขาช่วยนะหมอยอนให้สัมภาษณ์
บอกว่าเขาก็ลงมาดูแลผู้บาดเจ็บไม่ได้ตั้งใจขับรถทับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ารถไหลไปแบบนั้นได้ยังไงแต่พอคนตะโกนบอกเขาก็หยุดลงมาดูเขาว่าอย่างนั้น
ตัวเองเป็นหมอนะครับและนี่เป็นสถานที่ราชการนะครับ
ตัวเองอยู่ต้นสังกัดที่ลนลงเรื่อง

มีเหตุผลอะไรที่ตัวเองจะไม่ให้

สักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมพักกันแป๊บหนึ่ง ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตี

ครับท่านผู้ชมครับคุณมิ้นครับ

ผมไปรู้จักรอปภคนนี้เหรอ

ถ้าไม่มีผิดใจแล้วผมจะไปไต่ตองฆ่าเขาเรื่องอะไร
แต่มิ้นเคยได้ยินนะคุณชุวิตอันนี้เป็นเคยได้ยินคนเขาพูดกันมาว่าเวลาถ้าเกิด
เราขับรถชนคนให้ชนให้ตาย คดีจบง่ายกว่า ครับ ครับคืออันนั้นคือความเสียหายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เอาทีละประเด็นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับตำรวจตั้งไว้ก็เพราะไอ้ยี่สิบห้าวินาทีที่ผมบอก
คือชนรอปภอยู่ข้างล่างแล้วแอร์แบ็คระเบิดแล้วก็จอด แล้วก็ยังขับ ลาก ไป ลาก เขาไป
เพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบห้าวิเนี่ยถือว่า คิดแล้ว ไตรตรองไตรตรองว่าไอ้ยี่สิบห้าวิเนี่ยยังไป
ยังไงดีก็อย่างที่คุณพูดไงถ้าไปตายเสียดีกว่าไหมนะ
ก็เลยขับไปอีกเพราะยี่สิบห้าวีเอ๊ะดูเฮ้ยมีคนก็ขับไป
ถามจริงเถอะครับท่านผู้ชมอย่างนี้เมาไหมเมาแต่ไม่ยอมรับ
เหตุที่ไม่ยอมรับมันก็เพราะอะไรครับหนึ่งเป็นข้าราชการ
ชั้นสูงด้วย สองเป็นหมอเป็นนายแพทย์นะฮะ สาม ถ้ารับว่าเมา มันง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าครับในบุคคลธรรมดานะแต่จะโดนอันนี้ฮะ
วินัยใช่ไหมคะถูกต้องครับการที่เป็นข้าราชการเนี่ย
และผิดวินัยเนี่ยมันก็มีบันทึกการเจริญเติบโตของหน้าที่เนี่ย
มันก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นลองดูสิครับว่าที่หมอยอนไม่รับเนี่ย
ว่าไม่ให้ตรวจถูกไหม ก็เพราะว่ามันมีอยู่ในมาตรา ไม่ยอมให้ตรวจ
แปดสิบห้า คือการจะเล่นงานข้าราชการเนี่ยมัน ยากเย็นเหลือเกินคุณมิ้น
ผมจะบอกคุณให้นะมาตราแปดสิบห้าวงเล็บสี่การกระทำอันได้ชื่อว่า
เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงอันนี้หมายความกรณีเป็นข้าราชการ
ถ้าผมเมาแล้วขับรถชนคนเนี่ยนะผมถือว่าประพฤกชั่วอย่างร้ายแรงไหม
จริงอยู่มีผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขบอกโอ้บริเวณนั้นมันมืดนะ
บริเวณที่ประตูเนี่ยมันมืดตำรวจก็อุตส่าห์ไปพิสูจน์
ลงพื้นที่เวลาเดียวกันเลยสองทุ่มไปพิสูจน์
บอกไม่มืด เขาบอกหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
มองเห็น นะไม่มืด ทางผู้ใหญ่กระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า มองเห็น อืม
แหม่มันมืดนะแล้วก็สีรั้วเนี่ยมันก็กลมกลืนกับสีดำ
แต่มันจริงมันสีเขียวนะที่ประตูรั้วเนี่ยสีเขียวนะ
ต้องไปตัดแต่งต้นไม้ใหม่นะฮะ
และก็บอกว่ามีการสอบวินัยไหมจะให้ท่านนายแพทย์อะไรแท้จริง
บอกว่าอย่างนี้มันต้องตั้งคณะกรรมการสอบ

ในข่าวยังเขียนผิดอยู่แล้วครับ
ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะครับ
คือสืบนะครับไม่ใช่สอบนะครับ
สืบข้อเท็จจริงก่อนว่าจริงไหม

เพราะเป็นการสืบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงยังไง
สืบนะฮะไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ

ข้าราชการเขาให้ตั้งคณะกรรมการสอบ

ว่าผู้ใหญ่กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาบอกว่า
เรื่องนี้เป็นคดีอาญาให้ตำรวจทำสำนวนอะไรให้เสร็จก่อน

เขาบอกว่าเวลาเกิดเหตุเป็นเวลานอกราชการคุณชูวิทย์

เขาบอกว่าเวลาเกิดเหตุมันนอกราชการคืออย่างนี้คุณมิ้น
ผมถามคุณกลับนะนอกเวลาราชการใช่ไหม
สมมุตินอกข้าราชการคุณเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
หมดเวลาสี่โมงครึ่งคุณไปนั่งกินเหล้า

ไม่แต่ว่าคือยังไงคะหมดเวลาทำงานแล้วคุณก็เลิกเป็นคนนั้นเหรอคะ

เลิกเป็น ข้าราชการเห รอ เพราะฉะนั้น คำนี้ก็คือคำว่าจริยธรรม
จริยธรรมนี้มันไม่มีเวลาหรอกครับ
ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดผู้ใหญ่ที่ยุ่งเกี่ยวเนี่ย

พอสี่โมงครึ่งกินเหล้าชนแก้วแล้วโอ๊ย

นี่นอกเวลาแล้ว นะเล่น ไพ่ นอก เวลางาน

ไม่ว่าในและนอกเวลาราชการ
ทีนี้ถ้าคุณไม่กระทำความผิดมันก็ไม่มีอะไร
หมายความว่าคุณดื่มเหล้าก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใคร

ถูกไหมครับดื่มเหล้าผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรใคร
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไม่ผิดแต่มันผิดเกิดขึ้นเมื่อไปขับรถชนคน
ที่สำคัญคือไม่ให้ตรวจแอลกอฮอล์
ตัวนี้แหละครับตัวไฮไลท์ที่สังคมจับจ้องหมอ
ซึ่งในเวลาหนึ่งคืออาจารย์คือหมอผู้ทรงเกียรติในแพทย์ผู้ทรงเกียรติ
แต่ในเวลาเดียวกันที่กระทำความผิดสังคมก็กระหน่ำ
ในอีกภาพหนึ่งคือข้าราชการคำว่าข้าราชการ
ท่านผู้ชมที่เมื่อกี้ผมเล่าค้างอยู่ก็คือการกระทำอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤกษั่วร้ายแรงนะ
มาตราแปดสิบห้าทับสี่คือการจะเล่นข้าราชการเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปร้องแล้วเขาจะรับนะฮะ
ข้อเก้าเนี่ยนะข้อเก้านะ
กรณีเกี่ยวกับการเสพของมืนเมา
ตามปกติแล้วเป็นเพียงความผิดฐานประพฤกชั่ว

ประกอบอย่างอื่นที่แสดงให้เห็นถึงความร้ายแรง
แห่งกรณีอันทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ
ของตำแหน่งหน้าที่ราชการอย่างยิ่ง
ก็อาจเข้าค่ายลักษณะเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
ฐานประพฤกชั่วอย่างร้ายแรงได้
เช่นเสพสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่เสพสุราเสียราชการ
เมาสุราในที่ชุมชนเกิดเรื่องเสียหายเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี

เพราะฉะนั้นหมอยอนถึง

ใช่ไหมก็ให้ตรวจไม่ได้ถ้าตรวจไปคุณก็โดนเรื่องวินัย

ขึ้นมาเนี่ยผมไม่เมาแล้วผมจะมาตั้งผมเมาเรื่องอะไร
เห็นไหมเขาก็บอกเขาทำถูก
คือข้าราชการเนี่ยต้องรู้จักนะฮะ
จับให้มั่นคันให้ตาย
นะฮะก็บอกว่าผมไม่ตรวจอะ
ผมไม่ตรวจก็ผมก็ไม่ได้เมาไงถูกไหม
ถ้าไปสู้ที่ศาลผมก็บอกว่ามีพยานสืบว่าผมออกจากบ้านแม่
ผมไม่ได้กินเหล้าเลยผมไม่ได้แตะเลยผมพิสูจน์ได้นะ
ไม่มีพยานแวดล้อมมาชี้หน้าแดง
เอ้าแล้วเป็นแดงแล้วผมเป็นอะไรผมมีเรื่องผมก็หน้าแดงอะสิ
ผิดอะไรเพราะว่าเมื่อไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์แล้ว
พยานหลักฐานก็ไม่มีก็เป็นหน้าที่ของหมอยอนที่จะมาพิสูจน์ว่า
ตัวเองไม่ได้เมาสุราแต่ถ้าไปตรวจซะมันโดนฮะ
มันมีห้าสิบมิลลิกรัมอยู่ถ้าเกิดเกินห้าสิบ
กฎหมายกำหนดว่าเมาสุรา ดังนั้นพอเมาสุราก็เจอข้อหา ทางวินัย
ปลาพลึกชั่วร้ายแรงทำให้เสื่อมเสียแก่หน้าที่เกียรติศักดิ์ของข้าราชการ
เห็นไหมครับนี่คือสาเหตุสำคัญที่หมอยอนไม่ตรวจไม่ตรวจ
ไม่ยอมรับไม่มีตินไม่ตรวจไม่ตรวจก็เพราะว่ามันมีวินัยราชการอยู่
เป็นข้าราชการเนี่ยถ้าโดนวินัยแล้วเนี่ยร้ายแรงแล้ว
ผมถามหน่อยคุณจะเจริญเติบโตยังไง ไม่ก็ปลดออก อนาคตก็
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเข้าใจโดย กฎหมายเข้าใจ
แต่จริยธรรมนี้ไม่มีทางเข้าใจหรอกครับ
ว่าคุณเป็นหมอและต้นกระทรวงสาธารณสุข
อย่างที่นายแพทย์แท้จริงว่านะ
เป็นเจ้าตำรับการลนลงเมาแล้วไม่ขับนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขนะฮะเมาแล้วไม่ขับ

ผู้ที่อยู่ในกระทรวงก็ล้วนเป็นหมอ

ลำบากจริงที่
จะยืนอยู่ในสังคม

ต่อว่าว่าทำไมถึงไม่ตรวจแอลกอฮอล

สองมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสามเป็นข้าราชการ

เมาไม่ขับเอาแล้วตัวเองทำไมไม่ตรวจ

ทางตำรวจเขาขยันนะฮะเพราะว่าเขาต้องแจ้ง

ข้อหาพยายามฆ่าโดยไตรตรองเนี่ย
ผมก็คิดว่าหมอยอนก็คงจะสู้ได้

คือธรรมเนียมตำรวจเข้าไปถึงเขาตั้งหนักไว้ก่อน

การอาจจะไม่ฟ้องหมดก็ได้สี่ห้าข้อหานี้อายการมามองแล้วอุ้ยแพ้แน่
เขาก็บอกว่าไม่ฟ้อง อันนี้เป็นเพราะสภาพการในการเกิดเหตุหรือเป็น
เพราะว่าคือหมอยอนค่ะ คือความหมายคืออะไรครับ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าการที่เขาจะฟ้องหรือไม่

คืออย่างนี้ตำรวจตั้งข้อหากระบวนการก็ไปสู่อายการ
อายการก็จะตรวจสำนวนดูข้อหานะก็อาจจะมีสี่ห้าข้อหา
อายการอาจจะงดไม่ฟ้องสักข้อหานี้ไม่ฟ้องข้อหานี้ฟ้องข้อหานี้
หรือส่งมาให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมดูสำนวนแล้วยังไม่ครบถ้วน
ส่งสำนวนกลับมาให้ตำรวจสอบเพิ่มเติม จำคดีอยู่สองคดีสามคดีได้ไหมครับ
คดีแรก ในบอสอยู่วิทยา ไม่คล้ายฮะ อืมนี่คล้ายกันเลยอะ
มันมาคล้ายตรงที่ว่าส่วนหนึ่งอีกส่วนที่ไม่คล้ายก็คือ
เขาบอกว่าเครียดชนไปแล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็กินทีหลัง
แล้วก็กินทีหลังเห็นไหมไม่ให้ตรวจ เห็นไหมฮะซึ่งตรงเนี้ย
อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคนที่สองใครอะที่ขับรถเบนท์

ให้ตรวจไหมนั่นก็ไม่ให้ตรวจนั่นไปโรงพยาบาลแล้ว
จะตรวจเลือดไม่เอาไม่เอาเห็นไหมสู้ตรงนี้ส่วนอีกคนนึง
ใครที่เป็นนางแบบอะนะนางแบบที่ขับรถแล้วตำรวจก็ไม่ตรวจกลับไปวันหนึ่งจะไม่ให้ตรวจ
นางแบบลูกครึ่ง แอนนงแอนนาอะไรนั่นน่ะเห็นไหม
คือคือตรงนี้ตัวที่คนเนี่ยมักจะต่อสู้ตรงที่ตัวเองไม่ได้เมา
คือกลัวไหมกลัวนะตัวเองเมาเนี่ยเวลาขับไปขึ้นรถเนี่ยแล้วมีด่านมีอะไรเนี่ยกลัว
เพราะว่ามันเป็นข้อหานักทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยเขาถือว่าการเมาเนี่ย
เกี่ยวข้องกับความประมาท แต่ที่บางประเทศเนี่ย เมาเนี่ยเป็นเจตนาในการทำร้ายคน
เจตนาในการทำร้ายคนคือหมายความว่าคุณไปนั่งรถ คุณเมาคุณยังขับรถเนี่ย
คุณโดนข้อหาเนี่ยเจตนาฆ่าได้ เพราะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเมาแล้วขับรถมันมีโอกาสเกิด
เกิดอุบัติเหตุถ้าคุณเมาแล้วคุณไปขับเนี่ยคุณโดนเจตนาฆ่า
แต่ในประเทศไทยเนี่ยการเมาคือ ประมาทเพราะฉะนั้นตัวนี้น้ำหนักของ ประมาท
น้ำหนักของโทษเนี่ยต่างกันในเมืองนอกเนี่ยถ้าเจตนาฆ่าเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับ
มันไม่มีต่ำหรอกครับ ยี่สิบ ปีขึ้นทั้งนั้น ในกรณีไทย ประมาท หนึ่งถึงสิบ ปี นะ อืมอืม ค่ะ
ถ้าเมาแล้วขับ สามถึงสิบ ปี เห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่าหมอยอนจะรอดไหม เดี๋ยวผมบอกให้ว่ารอดไหม
พูดข้ามช็อตเลยเพราะตอนนี้ขยันนะตำรวจตรวจตลอดนะตรวจไฟไม่มืดสว่าง
แจ้งก่อหาเพิ่ม ดูกล่องดงกล่องดำรถหมดเลย
เอาใจสังคมแล้วนะฮะเพราะสังคมกระหน่ำนะฮะข้อหาจริยธรรมไม่มี
ไม่ยอมให้ตรวจเป็นหมอเองแท้ยังไม่ให้ตรวจนะฮะ
เพราะถ้าตรวจก็โดนวินัยอีก ใช่

ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสุราเนี่ย
ภายในผมว่านาทีเดียวเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลย
และหมอยอนเนี่ยจะสู้คดีอย่างไรในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
คุณชูวิทย์ขอแบบตรงๆชัดเจนเลย สู้ยังไงแล้วรอดไม่รอดกรณีนี้ได้ ได้

วิ่งไปหาผู้เสียหายก่อนเลย ก็คือรปภคนนี้

มีเมียเปล่ามีภรรยามีไหมแม่มีไหมเข้าไปเลย
รับปากว่าจะดูแลจะเยียวยาเต็มที่ อันนี้คือข้อแรก
ซึ่งโดยปกติเนี่ยคุณก็มักจะเห็นว่าบางคนขับรถชนคนตาย
พ่อคนขับรถเนี่ยรีบวิ่งไปงานศพ นะบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องห่วงนะจะจ่ายจะรับผิดชอบให้ ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
บอกเลยค่าใช้จ่ายเลยผมจะดูแลให้รับผิดชอบนะที่เสียหายเนี่ยผมจะรับผิดชอบ
ที่คุณมิ้นเมื่อกี้บอกว่าชนเสียให้ตายให้ตายเสียดีกว่าเนี่ย
ก็คือเรื่องนี้แหละครับเพราะถ้าตายไปเนี่ยมันให้เป็นก้อน
ว่าไปเลยห้าแสนล้านหนึ่งเดี๋ยวจะจ่ายให้เลยนะ
แต่ถ้าเกิดไปพิกลพิการโอ้ โห ทั้งชีวิตที่จะต้องเสียหาย ทั้ง ชีวิต
ที่จะต้องไปดูแลเขานี่คือคนบางคนถึงสมัยก่อนนะครับ
สมัยนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่สมัยก่อนที่เขาว่าเขาขับรถบรรทุกขับรถอะไร
ขับชนแล้วต้องถอยหลังมาชนอีกทีก็ในเรื่องนี้แหละนะ
ทีนี้หมอยอนต้องวิ่งไปหาผู้เสียหาย
ไปหาเมียสิตอนนี้ก็เริ่มแล้วเมีย
เป็นไหนเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านอยู่ไหนก็อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ

จะรับผิดชอบให้มีค่าเสียหายอะไร
ทีนี้พอสู้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องบอกสารท่านแล้วครับว่า
กับผมก็ได้เยียวยาให้กับผู้เสียหาย
ไม่ติดใจญาติครอบครัวไม่ติดใจเอาความ
ตรงนี้แหละครับพอไม่ติดใจเอาความนะฮะ
สองผมก็ไปหาล่ะครับหลักฐานว่าผมไม่เมา
หลักฐานผมไม่เมาอะไรเอ้าข้อที่สองเนี่ย
ผมบอกให้ชัดนะชัดไม่ชัดข้อแรกผู้เสียหายวิ่งไปหาซะ
เคลียร์ซะว่าจะจ่ายค่ารับผิดชอบดูแลให้
ยิ่งถ้าเป็นแม่บ้านอยู่ในกระทรวงโอ้ยคุยได้นะเดี๋ยวค่ารักษาพยาบาล
จ่ายให้ค่าดูแลจ่ายให้นะแต่ละเดือนหาได้เท่าไหร่จ่ายให้นะ
พ่อแม่อยู่ที่ไหนจ่ายให้
ข้อที่สอง ก็ต้องไปล่ะครับว่า
ผมจะเอาหลักฐานมาสู้ยังไงว่าไอ้เรื่อง

เพราะกฎหมายบอกแล้วถ้าไม่ตรวจก็คือเมา
แต่ผมก็ต้องเอาหลักฐานก่อนที่ผมจะมาตอนสองทุ่มที่ประตูสองที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ผมออกมาผมไปหาแม่มา
ผมไปหาแม่นี่ผมกินเหล้าได้ยังไง
หรือผมไปสอนหนังสือมา

ผมไม่ได้มาจากงานจัดเลี้ยงงานแต่งงาน
ทีนี้พยานแวดล้อมหรือพยานบุคคลที่จะเอามายืนยัน
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ อันนี้ต้องแล้วแต่ละครับนะฮะแล้วแต่ว่า อันนี้ยาก
จะมีมายืนยันไหมนะเพราะถ้าไม่ยืนยัน
กฎหมายก็จะบอกว่าสันนิษฐานว่าเมา
สารก็จะลงแล้วครับว่าเมาสุราแล้วขับ
แต่อย่างไรก็ดีมาพิจารณาข้อหนึ่งคือการเยียวยา
ผู้เสียหายสองไม่เคยกระทำความผิด
ไม่เคยเมาสุราแล้วก็ขับรถชนใครมาก่อน
สามเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทำคุณงามความดีมาเยอะ
ใช่ไหมสิ่งต่างเหล่านี้ก็หมายความว่าศาลก็จะลงล่ะครับ
แต่ศาลลงแล้วก็อาจจะ รอ ไม่ได้ลดหย่อนฮะจะรอ ลดหย่อน อ๋อ รอ
ก็หมายความว่า สารลงโทษจำแต่ว่าเนื่องจากหนึ่งไม่เคยจะทำความผิด
เยียวยาผู้เสียหายแล้วไม่ติดใจเอาความ
สามเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ทำคุณงามความดีไว้
สิ่งต่างเหล่านี้ก็จะมาลดหย่อนแล้วก็มาจะบอกสาร
สารก็อาจจะแบบพิจารณาว่าอาจจะให้รอ
ที่สำคัญไอ้ที่ผมบอกแล้วครับข้อที่พิสูจน์ว่าไม่ได้เมา
มาจากไปสอนหนังสือมาจะไปกินเหล้าได้ยังไง
ผมไม่ได้กินแล้วทำไมไม่ให้ตรวจ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ก็บอกแล้วถ้าให้ตรวจไปก็ไปโดน
ข้อหาทางวินัยนะฮะ
แต่ต่อให้ทางอาญาลงรอลงอาญาหรืออะไรก็ตาม
มันก็ไม่พ้นวินัยอยู่ดีไหมคุณชุวิต ก็ถ้าไปรอ
ถ้าไปอาญาคุณมิ้นสมมุติทางอาญาทางศาลท่านไม่ได้ลง
หาข้อพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ดื่ม
ตัวเองมาจากการสอนหนังสือนะมาเสร็จก็ไม่ได้ดื่มอะไรเลย
ยกขึ้นมาแล้วคุณจะมาลงวินัยผมได้ยังไง

คือขบวนการต่อสู้เนี่ยยังไม่ทราบถูกไหมครับ
เพราะสารลงแน่นอนในกรณีที่คุณหาข้อพิสูจน์ไม่ได้

ลงแน่นอนว่าเมาสุราเพราะว่าคุณไม่ยอมให้ตรวจ
ที่สำคัญคุณมินก็อย่างที่ผมพูดตอนต้นแหละ
กลับไปตอนต้นว่าการไม่ลงโทษทางอาญาทางกฎหมายเนี่ย
แต่ผมว่าลงโทษทางสังคมเนี่ยมันรุนแรงนะ

รุนแรงมากครับเพราะทุกวันนี้ผมคิดว่า
คนที่เป็นหมอด้วยกันซึ่งสังคมไทยให้เกียรติ
ให้ศักดิ์ศรีให้กับนายแพทย์กับหมอเป็นครูบาอาจารย์

แต่ตัวเองตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ยอมกระทำทั้ง
เหตุเกิดในสถานที่ ราชการ ด้วยอีกต่างหาก

คุณมิ้นปฏิบัติหน้าที่อยู่เปล่า
ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นรอปภของกระทรวงด้วย
การที่ไม่ตั้งกรรมการสอบเนี่ยแล้วก็บอกว่า
ตำรวจเขาบอกนะเรื่องนี้ตำรวจเขาขยันผิดปกติแล้วครับ
ถ้าอะไรที่สังคมติดตามตำรวจจะขยันและเพิ่มข้อหาตลอดนะ
อันนี้เรียงไปโดนแล้วสี่ข้อหาพรุ่งนี้ก็จะแจ้งอีกข้อหาหนึ่งคือ
ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือซึ่งไอ้ข้อหานี้จำได้ไหมครับ
ว่าในบอสเนี่ยอยู่วิทยาของกระทิงแดงเนี่ยของเครื่องดื่มชูกำลังก็เคยโดน
แต่ไอ้ข้อหานี้มันมีอายุความอยู่ปีเดียว

หมดอายุความไปแล้วนายบอสก็เลยหลุด
แล้วก็มันไม่ได้เป็นข้อหาที่แบบลงโทษร้ายแรงนะฮะ
ตัวที่จะต้องสู้คือไอ้เมาสุรานี่แหละครับนะฮะ
เพราะถ้าสู้เรื่องเมาสุราเนี่ยว่าไม่เมา
เมื่อไม่เมา ก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีอะไรที่จะไปทำร้ายใคร

พอเมาผมก็โดนโทษว่าประมาทขับรถชนเห็นไหม
คือตัวเมาเนี่ยของไทยเรากฎหมายมันไปอยู่ที่เรื่องของการจราจร อืม
แต่ กฎหมายของประเทศอื่นมันไปอยู่ในอาชญากรรมนะครับ

เป็นกฎหมายหนักเพราะฉะนั้น กฎหมายคนละกฎหมายกฎหมายเรามันยังถือ
ประมาทอยู่ถ้าเมาเนี่ยก็ประมาท
คุณชุวิตว่าเราควรเพิ่มไหมให้มันหนักขึ้นหรือว่าอยู่แบบนี้ดีแล้ว

สังคมเราต่อสู้มาโดยตลอดถึงขนาดว่าสุราเนี่ย
กำหนดเวลาขาย ถูกไหมครับ ใช่
กำหนดสถานที่กำหนดเวลากำหนดวันควบคุมควบคุมโฆษณาทุกอย่าง ครับ
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าจะเข้มจริงเนี่ยผมก็ว่าลำบากนะฮะ
เพราะสุราเนี่ยในบางประเทศเนี่ยมีผู้ติดสุรา
สถานที่บางที่เนี่ยอย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
จะต้องถามชุมชนไม่ใช่ตะบี้ตะบันให้เขตให้อำเภอให้ราชการเปิด
คือต้องไปถามชุมชนคำว่าชุมชนก็คือ
คนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันว่าอนุญาตให้เปิดหรือเปล่า
หรือถ้ามีอยู่สองล้านแล้วเขาจะมาเปิดอีกล้านหนึ่ง
ชุมชนให้เปิดไหม ถ้าชุมชนไม่ให้เปิด
ก็คือคนที่อาจจะเป็นโรงเรียนอาจจะเป็นสมาคม
อาจจะเป็นคนในชุมชนต่างซึ่งมารวมตัวกันให้ความเห็น

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศที่เจริญแล้ว
รวมทั้งสถานที่ที่ปิดสถานที่ที่บริการเหล้าและสุรา
เขาจะปิดมิดชิดแม้แต่หน้าต่างจะไม่มี
ท่านผู้ชมอาจจะดูในทีวีได้หนังฝรั่งจะเห็นได้ว่าบาร์มันจะทึบ
เข้าไปไม่เห็นมีหน้าต่างเพื่อไม่ให้เยาวชนเนี่ย
เข้าไปเห็นกิจกรรมที่กำลังดื่มกินอยู่
แต่ประเทศไทยนั้นไม่ใช่หรอกครับก็ลองดูเดือนเดือนไหนเดือนหน้านี้อะไร
เดี๋ยวก็จะมีลานเบียร์เดี๋ยวก็จะมีสาวเสิร์ฟเบียร์
กินเบียร์ไหมพี่กินเบียร์ไหมพี่เอาไม่เรียกผมพี่แล้วกินเบียร์ไหมลุง
เอาหน่อยไหมก็เห็นได้ว่าคนใส่เบียร์เนี่ยทำไมใส่สั้น
สั้น ล้วนเยาวยวนนะ ใส่แบบเซ็กซี่นิดหน่อย
ในสถานที่ร้านอาหารต่างไม่มีโฆษณาก็จริง
ยี่ห้ออะไรเดินผ่านไปผ่านมาจะกินไหมเชียร์ไหมกินไหมกินไหม
ก็นี่แหละครับมันเป็นช่องโหวของกฎหมาย
ซึ่งในประเทศไทยนั้นปฏิบัติแต่ในประเทศอื่นไม่ได้ปฏิบัติ
รวมทั้งแม้กระทั่งว่าเอาสุราเนี่ย
มาเดินกินอยู่หน้าร้านผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะฮะ
ลงมาจากร้านอาหารมาเดินกินหน้าฟุตบาทโดนจับครับ

ร้านอาหารโดนปิดครับแต่ประเทศไทยไม่เป็นไร
ออกมาถือแก้วเหล้าหน้ากินกันฟุตบาทนะฮะ
แม้กระทั่งว่าถือเบียร์ถือถือสุราต้องมีถุงกระดาษห่อหุ้ม
เราก็เห็นแล้วว่าในที่สาธารณะนั้นไม่ให้
แต่ในประเทศไทยก็ยังมีการกระทำนั้นอยู่ถึงขนาดว่าจะไปขายในร้าน
เราเคยพูดไปถึงขนาดว่าในคอมพิวเตอร์สโต

นี่แหละครับคือช่องโหวของกฎหมาย
ลักษณะของกฎหมายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์
ไม่ว่าจะทั้งแยกออกมาเป็นอาชญากรรมนะฮะไม่ว่าการพิจารณาการให้ใบอนุญาตนะแอลกอฮอล์นะฮะ
คือมันก็ดีขึ้นเรื่อยในสมัยหนึ่งเรามีการขายเหล้ารอบมหาวิทยาลัย
ช่วงนี้ก็ลดน้อยลงนะครับก็คงต้องรอดูต่อไปความขับเคลื่อนของสังคม
นี่คือส่วนหนึ่งครับที่หมอยอนโดน
คุณผู้ชมคือบางทีเนี่ยคนไทยหลายคนก็บอกว่าเมืองไทยอยู่ง่ายเมืองไทยอยู่สบาย
เพราะว่าเราใจดีเราอรุมอร่วยกัน
แต่ว่าในความอรุมอร่วยนั้นเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูกันด้วยนะคะ
คือเราก็จะเราที่เป็นประชาชนเองจะสองมาตรฐานบ้างมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
สำหรับกรณีแบบนี้บางคนก็มองว่าไม่ได้อรุมอร่วยไม่ได้
ในขณะเดียวกันตัวเราเองเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา
เราก็มองว่าสำหรับเรามันน่าจะอรุมอร่วยได้บ้าง
คือแบบนี้ตรงกลางมันอยู่ตรงไหน
เราอยากจะให้สังคมไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง
ประชาชนนี่แหละจะเป็นพลังที่สำคัญในการที่จะส่งต่อความคิดเห็น
แล้วก็ขับเคลื่อนสังคมว่าอยากที่จะให้สังคมไทยดำเนินไปในทิศทางไหน
นี่คือหนึ่งกรณีตัวอย่างที่เรายังต้องรอดูต้องรอดูกันต่อไปว่า
สุดท้ายแล้วบทสรุปเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน
มันจะมีผลกระทบกับสังคมไทยที่จะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง

หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ